คุณผู้ชมเรื่องต่อไปเอาใจคนที่แหมตื่นยากตื่นเย็น
ไม่รู้จะขี้เศร้าอะไรนักหนา
เรามีนาฬิกาปลุกรุ่นหนึ่งอยากจะมาแนะนำ
บอกเลยว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ตื่นยากมากค่ะ
โอ้ย

โอ้โห ดิฉันว่าคนที่เป็นธาตุแมวธาตุหมา
เข้าใจคลิปนี้เป็นอย่างดีค่ะ

บางทีมันยังไม่ถึงเวลาตื่นเรา
เข้าใจไหมบางทีแบบเอ้ยอีกห้านาทีอะ
มันก็มามันก็ปลุกมันก็ทำทุกอย่าง
มันเป็นนาฬิกาปลุกที่รุนแรงและถึงเนื้อถึงตัวมาก

คือนาฬิกาปลุกรุ่นนี้ถ้าคุณไม่ตื่นให้ด่าเลย
เป็นใครก็ต้องตื่นตื่นมาด่าแล้วก็นอนต่อก็มี
คือเอาจริงคุณชนะคุณเคยไหม
คุณเคยปล่อยให้ให้ทองขาวคุณเดินขึ้นมาไหม มันก็จะมา เคย

พันเกี่ยวกับ ใช่ ถูกต้องแล้วมันเป็นแบบนี้จริงๆนะไม่ว่าจะเป็นหมาเป็นแมวมันเป็นแบบนี้จริงๆบ้านไหนมีสัตว์ คือมันถ้ามันเห็นแล้วนอนอะมันจะมาทันที
ที่เป็นเหมือนนาฬิกาปลุกเนี่ยบอกเลยคุณเข้าใจดีแน่นอน

มันปลุกจริงมันปลุกแบบมันขึ้นมาแล้วมันก็ ข้างหมอนอะทำไม

พอเราไม่ตื่นมันจะทำอะไรป่ะ
เท่านั้นแหละ
ไม่น่าเชื่อนะคุณก็ยังนอนสังเกตอาการมันอยู่ได้
คุณมันพยายามจะแบบพอมันอยู่ด้วยกันนานมันพยายามจะนิ่ง
พยายามจะทำเป็นไม่สนใจแต่มันจะรู้วิธีการเอาชนะเรามากขึ้น
สุดท้ายเราก็ต้องเป็นฝ่ายยอมแพ้

ใจคุณที่ยังนอนให้มันแบบเออแกล้งอยู่ได้ไม่ยอมตื่น

คุณรู้เลอะเยอะจังเลย พอแล้วไม่พูดแล้ว